ตักบาทเทโวมาจากพุทธประวัติว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงรำลึกถึงพระมารดาซึ่งสิ้นพระชนไปจุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เสด็จขึ้นไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นนั้นเพื่อเทศนาโปรดพระมารดา
เมื่อครบพรรษาแล้วได้เสด็จลงมาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดประชาชนทั้งหลายต่างยินดีพากันจัดเตรียมอาหารใส่บาตรต้อนรับ
เรียกเป็นภาษาบาลีว่าเทโวโรหณะแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลก
จึงเป็นประเพณีตักบาทเทโวสืบมาโดยทำข้าวต้มลูกโยนถวายพระ
กล่าวกันว่าในครั้งพุทธกาลพระบรมศาสดาถูกห้อมล้อมด้วยเทวดาและมนุษย์จนเข้าไม่ถึงจึงต้องใช้โยน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน